ไม่เป็นไรคุณสืบสกุลเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูเองดีกว่าค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปที่อุดรธานี

นี่คุณผู้ชมที่นี่มันมีอะไร คณะสายบุญสายพญานาคอุ้ยสวย

หนองบัวลำพูมาห้าสิบกว่าคนค่ะ

นี่ ใช่องค์เจ้าปู่มุจลินนาคราช สวยจัง

ที่ด้านหลังหินตะเภาทองเนี่ยนะ
ใช้เวลา สี่สิบสาม นาทีระหว่างร่ายรำเนี่ย
เดี๋ยวดูท่าทางสิคะเห็นไหมบอกแล้วคุณสืบสกุลไม่ต้องทำท่า
เดี๋ยวให้ดูตรงนี้เองเพราะว่านิ้วเนี่ยหลายคนเขาก็ตีความค่ะ
แล้วก็เห็นว่าอุ๊ยน้องอ้ำธิดานาคีเอาเป็นเลขอะไรบ้างล่ะ

ผมเห็นบางทีก็ทั้งสองทั้งสามทั้งสี่ทั้งห้าเลยคุณ

เอาเป็นว่าเขาก็เอานิ้วไปตีความแล้วก็ไปตีตัวเลข
เขาก็เชื่อนะคะว่าเจ้าย่าคำแก้วลงประทับร่างของน้องอ้ำ

ทีนี้พอได้เลขสมใจแล้วคณะสายบุญเขาก็เหมือนกับ
เขาก็สาธุเปล่งเสียงพร้อมเพลียงกันเลย
ที่ไหนนะผมอันนี้คือที่อุดรธานีค่ะ

ที่กุดหมากไฟนะคือพญานาคงาม
สวยใช่ไหม แล้วก็ที่กุฎหมากไฟจริงมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้เยอะนะ
ที่เป็นหินใหญ่แล้วก็ตามความเชื่อ
บางที่ก็เป็นแบบว่ามุดลอดหินเพื่อเอาโชคขอลาบก็มี

สวยใช่ไหมคุณเออผมเคยขึ้นไปแล้วแต่ผมยังไม่ได้ไปจุดตรงนี้
สวยวัดนี้สวยจริง ค่ะแล้วเนี่ยดูเป็นพญานาคพ่นน้ำแบบนี้เนี่ยนะคะครับ
ทีนี้จากอุดรเดี๋ยวพาเขยิบไปที่กำแพงเพชรหน่อยค่ะ
วัดเชษวนารามหรือว่าวัดน้ำดิบอยู่ที่อำเภอเมือง

ก็จะต้องดูค่ะ ต้องดูเพราะอะไร นี่ฮะ
เพราะว่านี่นางสาวนชาทิพย์พิลึกนะคะ
คนที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินนะคะคุณผู้ชม เขาเป็นเจ้าของธุรกิจตรวจรถเอกชนล้างอัดฉีดครับ
คือเขามาขอโชคขอลาบแล้วก็โชคดีถูกหวยลาวเขาบอกแบบนี้
แล้วหลังจากนั้นก็เอาเงินเนี่ยเงินที่ได้มาเนี่ยนะคะจากการถูกรางวัลเนี่ยก็มาประคับประคองธุรกิจ
ทีนี้รักแล้วก็ศรัทธาในเทพกุมารปิ่นเพชร
มันมีเรื่องของเลขหางประทัดที่จุดถวายด้วย
คุณผู้ชมนี่ก็เป็นเหตุการณ์ความเชื่อนะคะ
อ้าวหมดแล้วเหรอ หมด

ค่นี้คุณสืบสกุลก็ซื้อไม่ทันแล้วดิฉันว่า
ไม่จริงอีกตั้งห้าวันนะนะเดี๋ยวไว้รอใกล้สักนิดหนึ่ง